ด้านหลังผมในขณะนี้คุณผู้ชมครับอยู่บริเวณด้านแยกแยกบังโพนะครับ
ซึ่งเป็น เอ็ม อาร์ ที บางโพก่อนหน้านี้ถูกเป็นจุดรวมตัวของกลุ่มมวลชนนะ
ตอนนี้ภายหลังจากที่กลุ่มมวลชนรับรู้รับทราบว่าบริเวณของหน้ารัฐภา
นั้นมีการปะทะกันระหว่างตำรวจกับกลุ่มกาดแนวหน้า
จุดนี้ถูกการรวมตัวขึ้นอีกครั้งระหว่างกาดมวลชนและกลุ่มกาดของอาชีวะ
ซึ่งทั้งหมดนี้คุณผู้ชมครับจากสายตาที่ผมดูคร่าวเนี่ย
ประมาณประมาณร้อยกว่าคนนะครับกลุ่มกาดแนวหน้าที่มาถึงณขณะนี้
จะเข้าไปเสริมทัพกับกลุ่มกาดที่อยู่บริเวณด้านหน้ารัฐสภา
โดยเขาบอกนะคะว่าเป็นการไปช่วย
เป็นการไปช่วยกับเพื่อนที่ถูกทางตำรวจนั้นปะทะกันเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
บนเวทีบนรถเครื่องขยายเสียงนะตอนนี้
คือนางสาวชนทิชาแจ้งเร็วที่อยู่บริเวณรถเครื่องขยายเสียงคุณผู้ชมครับ
แต่ก่อนหน้านี้ผมปรากฏเห็นนายไผ่จตุพัฒน์บุญพระรักษา

ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นการรวมตัวกันไปช่วยกับกลุ่มมวลชน
กาดที่อยู่บริเวณด้านหน้าของรัฐสภา
คุณผู้ชมครับณปัจจุบันจนถึงตอนนี้
เพราะว่าต่างคนพอรับรู้รับทราบว่ามีการปะทะกันที่อยู่บริเวณตรงจุดนั้น
ต่างคนต่างก็อยากที่จะไปช่วยเหลือบริเวณกาดที่อยู่ด้านหน้า
ซึ่งณตอนนี้ทั้งหมดยังคงต้องรอการสแตนบายจากคนที่อยู่ด้านหน้าว่า
จะต้องการกำลังเสริมไปร่วมทัพเมื่อไหร่

บนเวทีบนรถเครื่องขยายเสียงมีแกนนำประกาศว่า
ให้ไปเอาเรือเป็ดประมาณสิบลำไปประจำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งเรือเป็ดนั้นถูกดูแลโดยกลุ่มของจังหวัดนนทบุรี

นี่นะครับคุณผู้ชมปรากฏเห็นกองทัพเป็ดน้อยแล้วนะครับ
กองทัพเป็ดน้อยเนี่ยประมาณสิบกว่าตัวนะครับ
ซึ่งยังไม่รวมถึงเรือเป็ดที่จะลงสู่แม่น้ำเจ้าพญาด้วยนะครับ
เรือเป็ดนี้เป็นเป็นลักษณะของเป็นลักษณะของ ลูกโป่งที่เป่าเป่าลมที่จะมาลอยนะครับ
ซึ่งจะเป็นด่านหน้าโดยณตอนนี้มีการประกาศว่าอีกห้านาทีนั้น
จะมีการไปเสริมทัพที่บริเวณตรงแยกเกียรติกาย

อีกห้านาทีประกาศแล้วนะคะว่าจะมีการเคลื่อนพลไปที่แยกเกียรติกาย
เป็นที่เรียบร้อยซึ่งทุกคนนั้น มีการบรีฟงานกันก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะว่า
จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นโดยนะตอนนี้เป็นการรอสัญญาณจากกลุ่มแกนนำที่อยู่ด้านบน
รูปแบบของการเดินขบวนในวันนี้คุณผู้ชมครับ
ตอนแรกนั้นจะมีการเดินขบวนในเวลาประมาณสิบห้านาฬิกา
แต่ทันทีที่มีการปะทะกันอยู่บริเวณด้านหน้าของรัฐสภาแล้ว
ทำให้มีการลดระยะเวลาลงมาให้เหลือเร็วที่สุดเพื่อที่จะไปช่วยเหลือกับกลุ่มมวลชนที่อยู่ด้านหน้าที่ถูกตำรวจปะทะนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูด้านหลังของขบวนกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ลักษณะของการเคลื่อนขบวนจะเป็นแบบนี้ครับจะมีกลุ่มกาดที่อยู่ด้านหน้า
รวมไปถึงรถของกลุ่มแนวหน้ากลุ่มแดงก้าวหน้าภาคหกสามนะครับซึ่งจงถึงจุดนี้คือบริเวณของกลุ่มกาดอาชีวะที่จะเป็นกลุ่มแนวร่วมด้านหน้าอีกชั้นหนึ่งที่จะป้องกันกลุ่มมวลชนที่อยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับ
คือการต้องการที่จะไปกดดันให้กลุ่มสอสอและสวมีการรับร่างจากไอลอร์ที่ทางกลุ่มนั้นมีการยื่น

ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
หากมีความคืบหน้าผมจะรายงานกลับไปครับ

จุดที่คุณภูริพัฒน์บุญนินรายงานเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เป็นจุดแยกบางโพ
จุดนี้ค่ะกลุ่มหลักของคณะราษดร
เคลื่อนย้ายมานะคะก่อนหน้านี้ค่ะ
มีการกะเวลากันว่าจะมาให้ถึงรวมกันได้

แต่ว่ามีการย่นระยะเวลานะคะ
เนื่องจากมีข่าวว่ามีการปะทะกันเกิดขึ้น

ทำให้ทางแกนนำค่ะบอกว่าจะต้องมีการเคลื่อนพลให้เร็วมากขึ้น
และให้เร็วมากที่สุดเพื่อไปสมทบกันที่จุดนั้นนะคะนี่ความ
นี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะจากแยกบางโพ